คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรทานอร่อยอร่อย ดี
และที่สำคัญชื่อเมนูเขาน่ารักมาก

ชื่อว่ายำอ้อรอ
มันเป็นยังไงทำไมน่ารักได้ขนาดนี้
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

เขานำอ้อดิบหรือต้นคูณ
ซึ่งมันเป็นพืชพื้นบ้านนะครับ
ที่เป็นทั้งอาหารและยาของทางภาคใต้ไง
มาทำเป็นยำ เขาบอกว่าทำ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบท้องถิ่นที่หาง่าย อุ๊ยชอบมาก
กลายเป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพไปแล้ว
นี่ดูบรรยากาศไปเรื่อยสั่งก่อนสิสั่งอาหารแล้วไปเดินดูบรรยากาศ
สักพักคุณกลับมาที่ร้านครับเดี๋ยวจะได้ดูเมนู

แล้วยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าไอ้ยำอ้อร้อ
เนี่ยนะครับมีทั้งกุ้งทะเลเครื่องยำนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็น้ำยำของเขาลงไปคลุกเคล้าน้ำลายสอจริง โอ้ยน้ำลายสอแล้ว
เหลืองเหลือง แกงคั่ว อันนี้อะไรยังแกงคั่ว
เอียนะครับบอกกับเราว่าต้นคูณเนี่ยหรือว่าออดิบมันหาง่ายในชุมชน
แล้วส่วนชื่อเนี่ยที่ตั้งว่ายำอ้อร้อเนี่ยก็มาจากคำว่าอ้อร้อ
รอก็เลยเป็นย่ำออรอนี่
มันพร้อมกับอ้อดิบพอดี

งี้ละกันใครอยากไปแล่ต้าไปกินกันต้า

ร้านเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
เก้าสองสอง คือปกติเนี่ยออดิบเนี่ยเราจะทานในแกงส้มแกงเหลือง
แต่ว่าคราวนี้เขาก็มาทำเป็นเมนูใหม่ที่ชื่อว่ายำอ้อรอ